พี่น้องสองปอนี่เขาส่งจดหมายน้อยหากันหรือยังไร

คือหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปเปิดตัวเข้าพักรวมไทยสร้างชาติ
เมื่อการเลือกตั้งมาถึงแต่ปัจจุบันเนี่ยยังเป็นนายกรัฐมนตรี
ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐอยู่นะ ล่าสุดนะฮะที่ว่าที่ว่า ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะก็คุยกันด้วยดีนะตอนที่แยกย้ายกันไปเนี่ย
ได้นี่ฮะได้เผยแพร่จดหมายนี่เขาใช้คำว่าจดหมายเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
จดหมายเปิดใจพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
โอ้โหแล้วเขียนไว้คือถ้าจะบอกว่ายาวก็ไม่ได้ยาวมาก บอกว่าสั้นนี่ก็ ไม่ได้สั้นมากนะฮะ
คือเนื้อหาในจดหมายที่โพสต์เอาไว้ในเพจของพลเอกประวิทย์เนี่ยนะครับนะ
เขียนเอาไว้ในในข้อความจดหมาย เหมือนกับเรื่องของพลเอกประยุทธ์อะ นะฮะ ค่ะ
เนื้อหาในจดหมายที่โพสต์เอาไว้นะครับ เล่าย้อนไปตั้งแต่ช่วงที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ตอนนั้นพลเอกประวิทย์เกษียณราชการไปแล้วตั้งแต่ปีสองห้าสี่แปด แล้วก็บอกว่า
เมื่อพลเอกประยุทธ์จัดตั้งรัฐบาลเพื่อปฏิรูปบ้านเมือง
และจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ผมก็ได้ตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลในตำแหน่งรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เพื่อหวังจะช่วยประคับประคองสถานการณ์ให้คืนสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
เมื่อกระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูลเสร็จสิ้น เตรียมพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
ผลเอกประยุทธ์ก็แสดงความประสงค์จะทำงานการเมือง โดยอ้างว่าเพื่อสารต่อภารกิจที่ดำเนินการไว้ให้สำเร็จ
ผมจึงตัดสินใจสนับสนุนให้มีการตั้งพรรคพลังประชารัฐเพื่อสู้ศึกเลือกตั้ง
ชื่อพลเอกประยุทธ์ให้กลับมาเป็นนายก ตามที่เจ้าตัวปรารถนา อืม ในจดหมายบิ๊กป้อมเขียนอย่างนี้เลยนะ ตามที่เจ้าตัวปรารถนา ใช่ ปรารถนา
บัตรนี้ชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะแยกทางจากพรรคพลังประชารัฐ
ที่เคยสนับสนุนเป็นนายกไปร่วมงานกับพักรวมไทยสร้างชาติ
ที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นพักสำรอง
มาวันนี้ผมก็ยังมีความรู้สึกเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ในเมื่อท่านตัดสินใจเด็ดขาดแล้วผมก็ไม่สามารถจะบรรยายความรู้สึก
ออกมาเป็นคำพูดได้ ใช้คำว่าแต่ด้วยนะแต่ในเมื่อ
เห็นไหม คงจะบอกได้เพียงว่าขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย
ขอให้ประสบความสำเร็จบนเส้นทางการเมืองใหม่ที่ท่านได้เลือก
สำหรับผมหมายถึงบิ๊กป้อม ขอประกาศในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ว่าจะขอรับผิดชอบและจะไม่มีวันทอดทิ้งสมาชิกพักทุกคน
พร้อมจะเดินนำทุกคนที่เชื่อมั่นในความตั้งใจอันแน่วแน่ของผม
เข้าสู่การเลือกตั้งเพื่อกลับมาเป็นพักแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้ง
คือโพสต์เนี่ยในเพจของบิ๊กป้อมเนี่ยเผยแพร่ออกมาเมื่อเช้า ค่ะ
ทันทีที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกมานักข่าวก็ถามกันเลยนะฮะ
ไปทางพักพลังประชารัฐหรือว่าทางทีมงานของบิ๊กป้อม
ว่าเออตกลงใช่ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
ทีแรกพลเอกคงชีพตันตรวานิสโคศกประจำตัวของพลเอกประวิทย์เนี่ย
ออกมายืนยันว่าโอ้ยไม่ใช่เพจปลอม เฟคนิว
เดี๋ยวจะแจ้งความเอาผิดด้วย
กับคนที่เกี่ยวข้องกับคนที่ทำแบบนี้ เขาบอกพลเอกประวิทย์ไม่เล่นเฟซบุ๊ก
เออสุดท้ายนะฮะทีมงานพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
แล้วก็พลเอกคงชีพเองท่านก็ยืนยันว่าเออพี่ไปเช็คแล้ว
ค่ะ ของจริง จริงว่ะน้อง แต่ว่าตัวพี่เองอะไม่รู้มาก่อน
แต่ว่าทางทีมงานพลังประชารัฐกับทางบิ๊กป้อมหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ย
เขาตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาโพสต์จริงและเป็นของจริง
พลเอกคงชีพก็ออกมาขอโทษที่ตอนแรกบอกว่า fake news อ่า
คือของจริงครับผู้สื่อข่าวก็เลยบอกอ้าวจริงไม่จริง
ถามพลเอกประวิทย์ถามบิ๊กป้อมดีกว่า เออ
ป้อมลงพื้นที่ที่สมุทรสงครามอยู่พอดีเลยครับ
นักข่าวก็ไปถามนะคะบอกว่า บิ๊กป้อมตกลงอันนี้เป็นจดหมายของบิ๊กป้อมจริงๆใช่ไหม
อืมบิ๊กป้อมบอกว่าก็ทางทีมงานของพักพลังประชารัฐเขามาสอบถามก็ตอบเข้าไป
เห็นแล้วล่ะมันก็ไม่มีอะไรนี่ก็เรื่องจริงทั้งนั้น อื้อหือ
นักข่าวเลยถามต่อว่าบิ๊กป้อมแล้วจะมีฉบับที่สองถึงน้องชายถึงบิ๊กตู่อีกไหม
แล้วก็มีการหยอกล้อบอกคุณก็เขียนสิ

ประยุทธ์อะค่ะ

มาสอบถามว่าเรื่องจริงเป็นไงก็ว่าไป
แต่ว่าเนื้อความมาจากท่านหมดเลยค่ะ
ดูดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะ
ก็คือสามฟอง

และจะมีฉบับที่สองถึงน้องเองไหมคะ ไม่มีนะ
นี่ค่ะการลงพื้นที่ที่สมุทรสงครามเนี่ยนะคะ

ใช่ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยค่ะ

มาเลยมาได้เลยท่านไม่ถือตัว

คือตั้งแต่ที่มีภาพคุณป้าท่านหนึ่งมาหอมแก้มลุงป้อมเปิดซิง

หลังจากนั้นแฟนคลับมารอกอดรอหอมเต็มเลย

มีจังหวะหนึ่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวทักทายพลเอก
ประวิทย์ที่นั่งรถกอล์ฟผ่านหน้าร้านด้วยนะ

นายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพักที่นั่งมาด้วย

เอาอยากปรบมือดังๆอีกทีหนึ่ง

อ้าวจับไม้จับมือท่านได้

เห็นไหม ถึงเนื้อถึงตัวกันสุดๆเลย
เวลาพลเอกประวิทย์ลงพื้นที่เนี่ยนี่สวัสดีครับท่านนายกนะ

ตู่ได้อ่านหรือยังจดหมายเปิดใจจากพี่ใหญ่บิ๊กป้อม

ที่ท่านทำก็เป็นเรื่องของท่านผมไม่ได้มีปัญหาอะไร
ผมยังไม่ได้ฟังและไม่ได้ยิน
และคิดว่าความปรารถนาดีนั้นมีให้กันอยู่แล้ว
ก็รักกันอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ทำไมจะต้องให้มันแตกแยกล่ะ

พอถามว่าแต่ข้อความของพลเอกประวิทย์ดูมัน
มีความตัดเพราะดูมีความน้อยใจเบาเหมือนกันนะ
ตู่บอกเหรอไม่รู้สิก็ยังไม่ได้ฟังเลย
ท่านจะน้อยใจได้ยังไงอะเราต่างคนต่างก็ไม่ใช่คนขี้น้อยใจกันอยู่แล้วซะหน่อย ทำไมแล้วมันมันมันจะแตกกันยังไงแตกกันได้ยังไง
ก็พูดไปตั้งนานแล้วผมก็พูดใครก็พูดท่านก็พูดไปล้านสิบรอบแล้วมั้งก็ถามว่าอยู่นั่นแหละ อะ เออ เหรอไม่รู้ดิ ผมยังไม่ฟังเลย ท่านน้อยใจได้ยังไงอะ
ต่างคนเราไม่ใช่คนขี้ใจน้อยก็อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ชีวิตส่วนตัวผมก็คือส่วนตัวของผมของเวลาของผมครอบครัวของผม
ใช่ไหมเล่าเออมองทุกอย่างไปการเมืองหมดได้ไง
ผมอยู่กับท่านมาสี่สิบห้าสิบปีแล้ว ไม่ใช่ว่าต้องไปวันทุกไปวันนี้หรอก
ร่วมเป็นร่วมตายมันสามโลกก็มาแล้วชายลงชายแดนก็อยู่มาด้วยกันแล้ว
อะไรก็นักหนาไม่เข้าใจ ไม่มี ต้องพูดอะไรล่ะ นายกมีอะไรจะพูดผ่านสื่อ
ทำไมต้องฝากอะไรกับใครล่ะผมพูดกับท่านโดยตรงได้อยู่แล้วเนี่ย
ทำไมต้องฝากใคร แล้วทำไมจะต้องไปขุดคุยเรื่องพวกนี้ออกมาให้มันเป็นประเด็นเนี่ย
ผมไม่เข้าใจอะ ไม่เข้าใจจริงนะแต่ผมก็ทนได้ว่าไปเถอะ
แม่วันนั้นยังดูอารมณ์ดีอยู่เลยนะวันที่รวมไทยสร้างชาติ
นักข่าวอะนี่ท่านอุตส่าห์ไปหาไปหาสมเด็จพระสังฆราช

เอาเป็นว่าการเลือกตั้งที่จะถึงนี้เนี่ยสอสอเนี่ย
แน่นอนว่าคุณจะได้เห็นคันดิเดตนายกมนตรีของสองพักการเมือง
คือพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ

คือวันนี้ความจริงมันมีข่าวใหญ่ทางการเมืองอีกเรื่องหนึ่งนะ
เดี๋ยวค่อยตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปคือสวเนี่ยเขาเปิดประเด็นแล้วนะ

เขาจะเสนอแก้รัฐธรรมนูลให้ตัดวาระนายกแปดปีออกไป

แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ได้รับเลือกให้เป็นนายกต่อเนี่ย

แต่สวบอกนี่กำลังเสนอกำลังคิดกันนะว่ามันควรจะตัดออกไปไหม

เออมันจะมีเอาไว้ทำไมนายกเป็นได้แค่แปดปีอะ
เอาโทษนะคะไปคุยกับคนเขียนรัฐธรรมนูญเลยค่ะ

แต่ท่านผู้ชมครับเรื่องของการเลือกตั้งสอสอที่จะมาถึงแน่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะฮะ

ในหัวข้อเลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะลงคะแนนเสียงให้กับพักการเมืองใด

ใช่ค่ะไม่เยอะมากแป๊บเดียวก็เสร็จ

ครั้งแรกก็คือช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วสิบสองมกราคม

มกราคมให้โหวตกันได้ให้แสดงความคิดเห็นกันได้ถึงสี่ทุ่มนะฮะ
เดี๋ยวจะประกาศผลโพลให้ทราบเสาร์ยี่สิบเอ็ดมกราคม
ใช่ค่ะใช้เวลาไม่นานประมาณสัก สามถึงห้า นาที ครับ